คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ก็คือการขับรถใช้รถใช้ถนนอย่างไม่ถูกกฎ จราจร
คือบางคนต้องบอกว่ามักง่าย
ทำไงอะ เอาง่ายถอยหลังมา ถอยหลังเหรอคะ
แบบนี้มันก็สร้างความเดือดร้อนนะครับ
เพราะว่ารถที่เขาวิ่งตรงมาแล้วใช้ความเร็ว
หักหลบแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุ

โหเบรกแล้วคว่ำเลยอะ
ถ้าเสียงมันมาก่อนแบบนี้แสดงว่าขับมาเร็วขนาดหนึ่ง

ใช่ จะหักไปแบบนี้มันผิดกฎจราจรชัดเจนเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้นะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิดนั้นจับภาพเอาไว้ได้
นี่ครับรถเก่งที่อยู่เลนซ้ายสุดนะครับ
เสียหลักพลิกคว่ำชัดเห็นกันตรงนี้เลยนะครับ
เรียกได้ว่าเหยียบเบรกจมมิดดังเอี๊ยดใหญ่
แต่พี่ คนขับรถกระบะออกมาจากรถได้อะค่ะ ล้มโครมเลย
ก็ยังเคราะห์ดีนะครับที่คนขับเนี่ยเขาไม่ได้เป็นอะไรนะครับออกมาได้
เหตุผลเพราะพี่แกเนี่ย ทำไมคะ
คาดเบลต์คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ไอ้ถุงลมเนี่ยมันทำงาน
ก็เลยไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับแล้วแกยังบอกอีกว่าโชคดีนะที่วันนั้นเนี่ย
ภรรยาก็คือเมียนี่แหละที่กำลังตั้งครรภ์อยู่คือท้องอยู่ไม่ได้โดยสารมาด้วย โอ้โชคดีโล่งอก
เนี่ย แล้วนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนแรกเนี่ยตอนเดินลงมาเนี่ย
คนขับรถกระบะที่ขับแล้วพลิกคว่ำเนี่ยมาคุยกับไอ้คนที่ขับรถเก๋ง
ทั้งสองคนประจันหน้ากัน คนขับรถเก่งเขายังไม่ยอมรับนะว่าเขาทำผิดอะ เป็นยังไงคะ
ตายแล้วเถียงกันอยู่พักใหญ่ แต่ยังดีไงนี่กล้องวงจรปิดหลักฐานชัดเจน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็มีภาพจากกล้องหน้ารถเห็นถึงพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งอย่างชัดเจน ค่ะ
ก็เลยโอเคตกลงเคลียร์กันรู้เรื่องนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางประกันที่จะต้องจัดการในเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
ให้ดูแบบนี้ไม่ใช่ว่ามาทับถมคนผิดหรือว่าอะไรยัง ไงให้เห็นถึงจังหวะของการตัดสินใจเพียงแค่เสี้ยวเสี้ยววินาทีในเรื่องของการไม่เคารพกฎจราจร ค่ะ จริง ๆ ใช่
ถ้าเรานะครับนึกถึงเรื่องของกฎจราจรเป็นที่ตั้ง
เคารพกฎจราจรแล้วใช้ถนนใช้รถอย่างถูกต้อง

เคารพกฎวินัยจราจรกันด้วย เรื่องของ